ไปที่ข่าวต่อเนื่องเลยนะครับ
ไปเรื่องของรวมเรื่องของสัตว์ดีกว่านะฮะ

ไปดูตัวอะไรก่อนฮะ ไปดูตัว

เจ้าเอาเรื่องของลูกวัวดีกว่า

ลูกวัวนะครับงูเหลือมงูเหลือมไม่เคยเห็นลูกวัวครับ
ก็เลยต้องทักทายกันหน่อยนะฮะ ทักยังไงพี่ทิเป้
ไทยแบบนี้ไปกินนะครับไปรัดกันหน่อย
กอดแบบคุณรู้สึกจะรักกันมากนะฮะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ใช่นะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสร
จังหวัดราชบุรีครับได้เข้าจับงูเหลือมตัวใหญ่มาก
นอนขดตัวอยู่ใต้พุ่มไม้ใต้ในตำบลปากช่องอำเภอจอมบึง
จังหวัดราชบุรีหลังจากได้รับแจ้งว่า
งูเหลือมตัวนี้ครับพยายามรัดลูกวัว
โดยเจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามอยู่นาน
กว่าจะลากตัวงูเหลือมยาวกว่าสามเมตรครึ่งออกมาได้ครับ
เพราะมีอาการดุร้ายพยายามฉกเจ้าพยายามจกเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
แต่สุดท้ายก็ถูกจับใส่ถุงปุ๋ยได้ในที่สุด
ลูกวัวก็รอดไปนะครับ
รอดใช่ไหมโอ้โหแต่ดุเลยนะเนี่ย
ดูกัดแต่แบบนี้แหละครับแฟกแฟกแฟกอยู่นะฮะ
อันนี้เสียงงูใช่ไหม ใช่ใช่เสียงงูนะฮะ
ไปต่อนะฮะนายธรัฐผู้ทองก็บอกว่าเจ้าของวัวเป็นเจ้าของวัวนะฮะ
บอกว่าปกติก็นำฝูงวัวออกไปเลี้ยงหกสิบตัว

ไม่เคยพบงูเหลือมมาอยู่แถวนี้แล้วก็เคยไม่เคยเห็นงูแบบนี้มาก่อนเลย
แต่ก่อนเกิดเหตุได้มีรถกระบะมาจอดเหมือนนำอะไรมาปล่อย
จากนั้นก็ไม่นานลูกวัวที่นอนพักในร่มไม้ ก็ส่งเสียงร้องขึ้น
เมื่อวิ่งไปดูก็พบงูเหลือมกำลังรัดลูกวัวอยู่จึงแจ้งเจ้าหน้าที่
และไอ้พยายามมาตีงูจนยอมปล่อยลูกวัวและเลื้อยเข้าใต้พุ่มไม้
เชื่อว่างูเหลือมต้องมี คนมานำมาปล่อยอย่างแน่นอน ให้มันเลื้อย มาก่อน
ผิดถิ่นผิดกลิ่นไม่ได้ เอาเรามาปล่อยพื้นที่นี้เอามาปล่อยใหม่แล้วไม่มีกลิ่นวัวเยอะ
เอาเข้าไปดูซะหน่อยนะครับแต่ไม่ได้นะครับ
ผมว่าแนะนำนะครับการปล่อยแบบนี้นะครับไม่ดีนะครับ
ต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่ต้องคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปปล่อย
นี่อาบมาปล่อยแบบนี้นะครับชาวบ้านซวยนะครับปล่อยแล้วไปพื้นที่อื่นนะฮะ
คือถ้าเจ้าหน้าที่เขาจับได้เขาไปปล่อยที่ป่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ
นี่ครับไปต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองท่าโขลงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นำรถแบ็คโฮมาช่วยขุดตักดินขอบบ่อน้ำเพื่อช่วยเหลือควายครับ
ควายติดโคนควายติดบ่อครับตัวนี้พัดหลงตกลงไปในบ่อและขึ้นมาเองไม่ได้
ควายตัวนี้เป็นควายของนายหมุดสุภาเรืองนะครับที่นำมาเลี้ยงแบบปล่อยไปตามสบายสบายธรรมชาติแบบเลยครับ
เดินตามไปหากินได้ทุกที่ เกิดพลาดท่าตกลงในบ่อน้ำจึงต้องแจ้งแจ้งกู้ภัยแล้วครับผม ครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลด้วยนะครับ เทศบาลเมืองโขลงเมืองโขลงก็ได้นำรถแบ็คโฮมาช่วยขุดบ่อ
คุณหลาย ๆ เด้อ คุณปาย บอกนะครับ ปลอดภัยเนาะ ค่ะ

ถือว่าคนได้ช่วยควายเต็มนะครับ

นี่ครับในพุ่มไม้แบบนั้นนะฮะ โอ้

ใกล้หมู่บ้านปฐมพรตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรีเช่นกันนะครับ
มีทั้งหมูป่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับ

นางสาวอังคณา ศรีวิ ไรก็ได้นำภาพหมูป่า ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กค่ะ ก็อยากให้จัดการเรื่องหมูป่า
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจับหมูป่าไปไว้ที่อื่นด้วยเถอะ
เพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
โดยหมูป่าจะออกมาคุ้ยเขียอาหารในถังขยะ
จนล้มคว่ำกระจายขยะใน

ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วก็เคยร้องเรียนไปแล้ว

แต่มีหมูป่าบางส่วนแอบหนีกลับมา
และออกลูกออกหลานขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว
เพียงปีเดียวมีหมูเกือบสี่สิบตัว
โอ้โหเกรงว่าจะกลายเป็นฟาร์มหมูป่าไปนะครับ

นอกจากสร้างความรำคาญแล้วก็ยังสร้างความหวาดกลัวให้เด็ก
ไม่กล้าออกไปปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้านอีกด้วยนะครับ

ในตำบลหลุมดินอำเภอเมืองราชบุรี
งานนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูนะครับ
เพราะว่าตอนนี้อารวาสเด็กกลัวเพราะเด็กปิดเทอมด้วยนะครับ
ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วแล้วก็หลังเลิกเรียนไปปั่นจักรยานไม่กล้าไปปั่นไง
ครับ โอ้โห อุดอุด

เรื่องของปัญหาหมูป่าก็ถือว่าเป็นปัญหาสัตว์ป่าอย่างหนึ่งนะครับ
ที่เข้ามาก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับมนุษ

เพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยลิงอันดับสองเป็นช้างอันดับที่สามเป็นหมูป่านะ
แล้วก็ตัวงูแล้วก็เฮียนะฮะ

อันดับสัตว์ป่าที่เข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคน